การปฏิบัติภารกิจของทหารแล้วก็ฝ่ายปกครองกันหน่อยนะคะ
เป็นการตรวจยึดรถนะคะที่รับจำนำของเจ้ามือหวยบรรยากาศ
โอ้โหโกลาหลทีเดียวไปให้ดูกันก่อนค่ะ
นี่แหละค่ะทันทีที่ทหารและฝ่ายปกครองในอำเภอบรบือ
จังหวัดมหาสารคามบุกชาร์จเข้าไปภายในบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สี่หมู่ห้าตำบลบรบือ
ก็ทำให้คนส่งโพยพนันหวยใต้ดินแล้วก็คนจดโพยหวยเนี่ย
วิ่งแตกคือหนีกันไปคนละทิศคนละทางเลยค่ะ
เจ้ามือคนจดโพยวิ่งหนีเข้าทุ่งแบบนี้
ทหารตำรวจทำไงก็ต้องวิ่งตามไปด้วยนะครับ
วิ่งตามค่ะท้ายที่สุดก็จับกลุ่มได้เจ็ดคนนะคะ
และก็ยังตรวจยึดของกลางค่ะ
เป็นโพยหวยใต้ดินเป็นจำนวนมากเลย
มียอดเงินแทงพนันกว่าสองแสนบาท
เครื่องคิดเลขห้าชุดเงินสดอีกห้าหมื่นห้าร้อยบาทนะคะ
สอบถามไปยังเจ้าของบ้านนะคะ
ก็คือนางทองรินลมสมบุตรอายุห้าสิบห้าปี
บอกว่ารับเป็นผู้จัดให้มีการพนันหวยใต้ดินค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยยึดรถยนต์ที่เจ้าของบ้านรับจำนำเอาไว้
แล้วก็ยังคิดดอกเบี้ยในอัตราสูงกว่าที่กฎหมายกำหนด

ก่อนที่จะส่งมอบผู้ต้องหาให้ตำรวจภูทรบรบือดำเนินการตามกฎหมายนะคะ
นางทองรินเองก็ต้องปฐมพยาบาลคนส่งโพยที่วิ่งหนีหกล้ม
ได้รับบาดเจ็บที่เท้าเล็กน้อยกันด้วย
ก่อนที่จะฝากถึงลูกค้าแทงพนันหวยใต้ดินในงวดวันที่หนึ่งเมษายน

งวดนี้โมคะไม่จ่ายเงินให้คนที่ถูกหวยใต้ดิน
แล้วก็ยังจะคืนเงินให้กับคนที่แทงภายหลังด้วยนะคะ
ก็เป็นอันจบไปสำหรับงวดนี้

ส่วนลอตเตอรี่ที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย

รางวัลที่หนึ่งจำได้ขึ้นใจเลขท้ายสองตัวแปดศูนย์
แต่เลขที่ออกมาฮือฮาที่เมื่อวานผมไปถ่ายทอดสด

แล้วก็เบิ้ลศูนย์ศูนย์อีกมันเบิ้ลใช่ไหม

ในหน้าสองของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้

แปดห้า ย้ำอีกที เมื่อวานก็ลุ้นอยู่นะทั้ง เจ็ดเจ็ด เอ่ยเจ็ด

เลขรถนายกยังไม่เห็นออกเลยนะฮะ